คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นะคะเรานำเสนอไปแล้วเห็นพี่เคนแว๊บใช่ไหมคะ
ล่าสุดค่ะโซเชียลเขาก็กรี๊ดการ์ดกันใหญ่เลย
แอนทองผสมแล้วก็พี่เคนธีรเดชค่ะพร้อมใจกันลงภาพคู่ค่ะ
นี่เลยนิตยสารสมัยดิฉันทำงานแรกคู่สร้างคู่สม
ฉันชอบดูดวงหนังสือนี้ ใช่ใช่นะคะโดยพี่แอนเนี่ยลงภาพนี้นะคะ
เขียนข้อความว่าซุปตาปะทะซุปยายกายร่างเออแซวกันไปคุณผู้ชม
เจอกันค่ะเร็วนี้ซุปตา สองพันห้าร้อยห้า
ค่ะขอเวลาเคนแวะคลินิกดึงหน้าแป๊บมีการแซวนิดนึง
แต่พี่เคนก็หน้าเด็กจริงนะตอนนั้นค่ะ โอ้นะคะ ปีแล้วนะ
ส่วนพี่เคนค่ะก็ลงเหมือนกันคุณผู้ชมพร้อมข้อความเหมือนกันเลย
บอกว่าซุปตา collab นี่ collab ก็คือมาเจอกันเนี่ยแหละค่ะ
กับซุปยายกลายร่างไม่นานเกินรอถึงแอนจะหัวใหญ่เหมือนแห้ว
แต่ก็มีแววเป็นนางเอกนะครับเขาชอบแซวกัน
งานนี้โอ้โหคุณผู้ชมแฟนคงแฟนคลับแฟนละครเข้ามาคอมเมนต์ถามกันใหญ่เลยแบบ
พี่เคนพี่แอนจะมาเจอกันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้

สองคนนี้เขามีละครด้วยกันเยอะมากจริง

ไม่ว่าจะเป็นแรงเงานี่ฉันชอบมาก

วันแห่งรักและสวรรค์เบี่ยง

สู่เสน่หาก็เลิศคุณผู้ชมนะคะ
เราประมวลมาให้ดูเลยค่ะว่านี่คือคู่ขวัญของจริง

ฉันถามเธอ เธอได้ยินไหม ได้ยิน แต่ไม่ขอโท

โอ๊ย

โอเค ทั้งตกจูบทั้งเป็นคู่กัดสารพัดบทรักนะคะ

เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะอินกันมากในตอนนั้น

และอย่างล่าสุดที่บอกค่ะแฟนที่รอคอยเตรียมกรี๊ดหน้าจอกันได้เลยคู่นี้
เขามีการยืนยันนะว่าทั้งเคนทั้งแอนเนี่ยจะกลับมาตามคำเรียกร้องค่ะ

ตัดสินใจว่าจะหวนกลับมาเล่นละครคู่กันอีกครั้ง
ในละครเรื่องซุปตาสองห้าห้าศูนย์นี่แหละค่ะ
แล้วผู้จัดไม่ใช่ใครที่ไหนคนกันเอง
พี่หน่อยบุษกรภรรยาพี่เคนนี่แหละค่ะ
แล้วพี่หน่อยเนี่ยเขาก็กระซิบมาบอกนะครับ
บอกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมอดี้
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงทั้งเคนและแอนเนี่ย
รับบทเป็นซุปตาในอดีตไง
ต้องกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง
เป็นละครที่แบบดูแล้วยิ้มกันแน่นอนนะคะ
ก็เดี๋ยวรอฟิตติ้งเปิดกล้องรอดูสถานการณ์กันก่อน

เชื่อว่างานนี้แฟนตั้งหน้าตั้งตารอดูแน่นอนนะคะ
ซุปตาสองห้าห้าศูนย์คือเหมาะกับคู่นี้นะ

ฉันจะไปสมัครไงฉันอยากเล่นอะ
เรานี่คุ้มนะได้งานแสดงด้วยได้ทำข่าวด้วย
เผลอฉันอาจจะต้องรับบทแทนพี่แอนหรือเปล่า
โดนพี่เคนแบบตบจูบ อย่างเงี้ยคุณผู้ชม
อยากดูแล้ว ต้องถามผู้กำกับอีกทีแล้วกันนะพี่แจ๊คนะ
ตอนนี้ฝันไปก่อนแล้วกันนะ มโนไปนะ

ว่าเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพมากๆนะคะก็รอติดตามผลงานกันด้วย